คุณผู้ชมค่ะเราตามเหตุการณ์ที่
น้องโหนท้ายรถสองแถวเพื่อที่จะไปเรียนตอนเช้า
แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยพลัดตกลงมานะคะแล้วสลบไปเลย
เอาแบบนี้ก่อนอาการน้องล่าสุดปลอดภัยดีแล้ว
ส่วนความคืบหน้าของคดีเราก็พยายามที่จะตามให้นะคะ

เกิดขึ้นสักประมาณเจ็ดโมงของเมื่อวานนี้ก็คือตอนเช้า
มีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งมายังจสร้อยบอกว่ามีเด็กนักเรียนพลัดตกจากสองแถว
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษกขาเข้าบริเวณสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่
คนที่ประสบเหตุเนี่ยก็คือเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีนะคะยืนอยู่ท้ายรถสองแถว
คือมีคนสังเกตว่ามันเป็นเพราะว่าคนขับรถสองแถวออกตัวกระชากหรือเปล่า
ก็เลยทำให้น้องพลัดตกจากรถแล้วก็สลบแน่นิ่งไป
คือตอนแรกคนขับรถสองแถวก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่ามีคนมีเด็กตกลงมา
ก็เลยขับรถต่อไปคือตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายคนบนรถเคาะเรียกจึงตัดสินใจจอด
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพพระนั่งเก้าให้การช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศ
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามคนขับรถสองแถวนะ
ซึ่งคนขับรถสองแถวเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถเร็ว
หรือออกตัวแบบกระชากอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกต
คือคนขับรถสองแถวก็พยายามที่จะบอกว่าเอ๊ะน้องหน้ามืด
แล้วก็วูบจนล้มไปเองหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็มีผู้โดยสารเนี่ย
ลงจากรถหน้าโรงซ่อมรถไฟฟ้าบางไผ่
เมื่อผู้โดยสารลงจากรถแล้วตัวเองก็ขับออกปกตินะ
ไม่ได้กระชากออกตัวก็ไม่ได้กระชากนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าคือตำรวจเป็นร้อยเวรเจ้าของคดี
ร้อยตำรวจเอกสุพลักษณ์พรมวงศ์สพ.
บางบัวทองบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร
เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายให้การไม่ตรงกัน
คนขับรถสองแถวก็บอกว่ายืนยันว่า
ไม่ได้ขับประมาทไม่ได้ออกตัวกระชาก
แต่เป็นเพราะน้องเลือกที่จะยืนท้ายรถเอง
ทั้งที่ว่าตอนนั้นก็มีที่นั่งคือที่นั่งไม่เต็มนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าน้องวูบพลัดตกลงไปเองนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริง
เบื้องต้นทางคนขับรถสองแถวบอกว่า
ยินดีที่จะชดใช้เรื่องของค่าเสียหายให้
แต่จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาตกลงเจรจาเรื่องกันอีกครั้ง
เนื่องจากว่าต้องรอให้น้องที่ประสบเหตุออกจากโรงพยาบาลก่อน
ทีนี้ถามว่าอาการน้องเป็นไงบ้างนะคะ
ล่าสุดเนี่ยน้องยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศ

มีบาดแผลก็เป็นแผลถลอกเท่านั้นนะคะ
สมองเองก็ไม่ได้รับการกระทบกระเทือน
คาดว่าวันนี้แหละน้องจะออกจากโรงพยาบาลได้นะคะ
ขณะที่นายไฟซอน อับดุลสมัติผู้อำนวยการขนส่งจังหวัดนนทบุรี
บอกว่ามาตรการเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารกับการขึ้นรถสองแถว
คือทางขนส่งจังหวัดนนทบุรีเอง
ยืนยันบอกว่าห้ามผู้โดยสารยืนทั้งในตัวรถแล้วก็นอกตัวรถ
แต่ส่วนมากในช่วงเวลาเร่งด่วน
พบว่าก็มีคนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ซึ่งมีโทษปรับสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผอขนส่งจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ก็ต้องเรียกผู้ประกอบการมาพิจารณาเรื่องของความผิด
ว่าผิดยังไงผิดส่วนไหนจะมีการลงโทษยังไงนะคะ
ส่วนการบังคับใช้กฎหมายนั้นก็จะมีทีมตรวจการค่ะ
ออกไปตรวจสอบทุกสัปดาห์ตามรอบปฏิบัติงาน
โดยรถสองแถวรับผู้โดยสารได้สิบสองคน
และโดยสารข้างหน้ากับคนขับอีกหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถสองแถวแบบนี้เนี่ย
สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้เพียง สิบสาม คนเท่านั้น
แต่เอาล่ะคือตอนนี้ชุดข้อมูลไม่ตรงกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำน้องอายุสิบสี่ปี
ประสบเหตุด้วยเพราะว่าคือมีบางคนเขาก็เห็นว่า
คนขับรถสองแถวคุณออกตัวกระชากหรือเปล่า
น้องก็เลยตกลงไป
แต่คนขับรถสองแถวบอกว่าผมไม่ได้กระชากนะ

ตอนนั้นเนี่ยคือก็มีที่นั่งแต่น้องก็ไม่นั่งนะคะ